ยังไงคะก็ทำให้เห็ดเกิดขึ้นเยอะมาก

ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ของพี่น้องชาวอำเภอบัวใหญ่
เขาเก็บเห็ดสร้างรายได้กันค่ะ

เขาก็ต้องบอกว่าสร้างรายได้ได้วันละหลายพันบาทนะคุณชนะ

หลังจากที่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมายังไงคะคุณ

ฝนตกค่ะฝนตกต่อเนื่องเลยนะ
ก็ทำให้เห็ดป่างอกออกมาเป็นจำนวนมาก

เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้เธอได้
เห็ดเกิดจากสปอร์

แล้วแต่จะเข้าใจไปแต่เห็ดที่นี่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านจริง
ดูสิคะป่าไม้ชุมชนป่าอุดมสมบูรณ์มากเลย
ชาวบ้านยังบอกอีกด้วยว่าปีนี้เห็ดเยอะมากกว่าทุกปีด้วยนะคะ

ระโงกไข่หงงอกออกมาเยอะมากเป็นพิเศษเลย
ซึ่งเห็ดเหล่านี้เป็นเห็ดที่ชาวบ้านนิยมรับประทานแล้วก็ขายดีด้วยนะคะ
แต่ละวันเห็ดสดปลอดสารพิษที่ชาวบ้านหาได้เนี่ยก็จะไปจำหน่ายกัน

ราคาที่ขายก็จะแตกต่างกันออกไปตามสภาพของเห็ดเนาะตามไซส์ตามขนาดด้วยนะคะ
อย่างเช่นเห็ดที่ดอกตุ้มหน่อยก็จะคัดขายกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
ส่วนถ้าเห็ดที่บานนะคะก็จะขายในกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเนาะ
ราคาดีเหมือนกันนะเขาบอกว่าวันหนึ่งสร้างรายได้เนี่ยโอ้โหเยอะมาก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็นำมาประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างแล้วก็สามารถช่วยลดภาระ ค่า ใช้จ่ายใน ครัวเรือนได้ ด้วย แม่ เก็บผักติ้วมาใส่สิ
แกงเห็ด แกงเห็ดอะโอ้โหสุดยอดเลยคุณ
แล้วก็มีแบบอะไรต้มแซ่บเห็ดอะไรอย่างนี้โอ้ยตายตายหิวจริง
ใครที่ชอบทานของป่าสดปลอดสารพิษแบบนี้ช่วงนี้ลองไหม

ดิฉันชอบมากเลยแกงเห็ดใบยะนางอย่างนี้

ชาวบ้านที่เขาดูอยู่น้องหนูเกิดอยากจะไปเก็บเห็ดเอง
ไม่ได้คืออย่างนี้ละกันดูให้ดีเถอะเห็ดบางชนิดมันกินไม่ได้
พิษก็เยอะเราก็เห็นข่าวกันมาบ่อยเนาะสำหรับคนที่ออกไปเก็บเห็ด
แล้วปรากฏว่าเป็นเห็ดพิษเนี่ยถึงกับชีวิตก็มีมาแล้ว
แต่อันนี้ชาวบ้านที่นี่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเก็บเห็ดไปขาย
เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าเห็ดอะไรเป็นอะไรแล้วขายได้ยังไงราคาเท่าไหร่
ก็เป็นรายได้เสริมในช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะ